จัดไปเลยสองร้านเข้ามาประชันแบตเทิร์นกันว่า
ร้านไหนจะเด็ดดวงกว่ากันนะครับ
เป็นร้านอาหารป่าสองร้าน
ที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน

ตลอดกินวันนี้จะพาไปดูศึกแบตเทิลความอร่อยของร้านอาหารป่า
บอกได้คำเดียวว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
เมื่อสองร้านอาหารป่าต้องมาฟาดฟันความอร่อยกันแบบ

มาเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าครับ
ร้านลุงใหญ่ปากหมาคาเฟ่แห่งจังหวัดราชบุรี

นี่นะคือสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยที่แซ่บลงตัว
ของสุดยอดร้านอาหารป่าในตำนานกว่า สี่สิบ ปี
กับสารพัดเมนูสัตว์เปิบพิษดาร
ที่ดุเด็ดเผ็ดมันจนต้องร้องขออีกจาน
และสุดยอดเมนูเด็ดของที่ร้านก็คือ
คั่วกลิ้งงูเห่าจานนี้ล่ะครับ
รับประกันความอร่อยปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค
เพราะที่ร้านเขาเนี่ยรีดพิษงูออกให้ก่อน

ลุงใหญ่บอกว่านี่แหละแคลเซียมตัวเด็ด

แล้วนำไปผัดกับเครื่องเทศจนถึงรสแม่
พร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยความแซ่บแบบนี้ล่ะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีกบทอดกระเทียมที่มาเป็นตัวแบบนี้
แถมด้วยแกงป่าเนื้อเก้งรสเด็ดเผ็ดถึงสวง
แล้วก็ยังมีผัดเผ็ดนอนดักแด้
ที่พร้อมให้คุณได้มาลองลิ้มชิมรสความเด็ดกันแบบนี้ครับ
ใครอยากมาลองสุดยอดอาหารป่าในตำนานแบบนี้
มากันได้เลยครับที่ร้านลุงใหญ่อาหารป่าในตำนาน
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
คุณยายอาหารป่าปากหมาคาเฟ่

เฮ้ยกาญจนบุรีกันดีกว่าครับ
โด่งดังไปทั่วโลกโซเชียล
กับร้านเจ๊ปูอาหารป่าเมืองกาล
ริมถนนสายกาญจนบุรี
ลาดญาติตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยเนรมิตร้านอาหารป่าทั้งทอดยำต้มนึ่งอุ่นหุงตุ๋นต้ม
นึ่งหลากหลายเมนูเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะเมนูจากจิ้งหรีด
นี่แหละเมนูแปลกแหวกแนวที่ขึ้นชื่อของร้าน
อย่างยำจิ้งหรีดทอด
นี่แหละถือเป็นสุดยอดไฮไลท์เมนูแซ่บจี๊ดซีด
ถึงส่วงของร้านเขาเลยล่ะครับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้าน
ต้องมีน้ำยำแค่พอคลุกคลิก
และรสชาติที่คิดสูตรเอง
จนทำให้ลูกค้าติดใจครับ
ความอร่อยแบบนี้ยังไม่หมด

ที่คลุกเคล้าเครื่องเทศหอมอร่อยแบบแซ่บสุด
แถมด้วยส้มตำไทยโรยจิ้งหลีดทอด
ขนความอร่อยมาแบบลงตัว
แซ่บกับอาหารป่ารสจัดแบบนี้

อาหารปากก่อนถึงสี่แยกลาดย่า

เมืองจังหวัดกาญจนบุรี
และแล้วเราก็มาสรุปคะแนน
กับสุดยอดร้านอาหารที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
ความแซ่บในการเจรจา สิบ เต็ม สิบ
จุดเด่นเมนูเปิบพิษดารสิบเต็มสิบ
ความอร่อยสุดจนหยุดไม่อยู่สิบเต็ม
สิบเพราะฉะนั้นอาหารป่าอร่อยเด็ดในตำนานแบบนี้
คะแนนเท่ากัน สิบ สิบ สิบ ไปเลยล่ะครับ
โอ้โห วัดกันแบบ นี้ คุณผู้ชมสงสัยเหมือน ดิฉันเลย
คุณผู้ชมไลน์มาใช่ไหมว่า ส่งมาตะกี้เลย

แล้วจะตายไหม ไม่ตายหรอกคุณผู้ชมมันเห่ามันยังไม่ได้กัด